คุณผู้ชมครับการใช้คาซีสเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ
ถ้าไม่ใช้คาซีสมีโทษปรับ สองพัน บาทนะ

ว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ล่าสุด

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการจัดหาเรือดำน้ำ

อันนี้ถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายมาก
ติดตามพร้อมกันในเจาะประเด็นการเมืองคืนนี้ครับ
หลังมีพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรี
และมีรายชื่อพลเรือนเข้ามาควบคุมกระทรวงความมั่นคงอย่างกลาโหม
ที่รัฐมนตรีชื่อสุธินคลังแสง
แม้จะมีคำถามมากมายจากสังคมแต่ก็คงสายเกินแล้ว
เพราะถึงเวลานี้สุทินคลังแสงได้เปลี่ยนนามเรียกขานเป็นสนามชัยหนึ่งเต็มตัว
การเดินสายเพื่อขอคำปรึกษาจากอดีตรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมหลายคนเป็นเรื่องที่ดี
ของรัฐมนตรีที่มีความรู้เรื่องกองทัพไม่มาก
เพราะองค์กรนี้มีลักษณะเฉพาะไม่เหมือนกับกระทรวงใด
ที่จะเอาใครมาเป็นรัฐมนตรีก็ได้
การนัดผู้นำเหล่าทัพมากินข้าวร่วมกันก็เป็นการเบิกทางในการทำงาน
ทำให้เห็นว่าพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นของกองทัพ
ที่สำคัญช่วงเวลาที่ผ่านมาพักเพื่อไทย
มีสัมพันธภาพที่ไม่ค่อยดีกับทหารสักเท่าไหร่
การส่งสุธินคลังแสงมาดูกองทัพ
ทำให้แบ่งเบาความขุ่นข้องใจได้ระดับหนึ่ง
เพราะสุธินไม่ใช่คนแข็งกล้าว
และไม่ใช่ทหารที่จะมาชี้นิ้วสั่งตามความเคยชิน
ทันทีที่เข้ารับตำแหน่งสนามชัย
ก็เจอสองปัญหาหลักที่ต้องแก้ไข

ที่เครื่องยนต์ยังไม่ชัดเจนว่าจะเอาอย่างไรกันแน่

จะเซ็นรับรองการเปลี่ยนเครื่องใหม่
แต่ใครจะรับประกันได้ว่าจะไม่มีปัญหาตามมา
เรื่องเครื่องยนต์เรือดำน้ำรัฐมนตรีกลาโหมมั่นใจอย่างยิ่งว่า
กองทัพจะพอใจและประชาชนรับได้
แต่ในความพอใจก็แฝงไปด้วยความลับลมข่มในเช่นกัน
เพราะหลายคำตอบของนายสุธินล้วนพูดให้คนตีความได้ต่างนานา

ยกเลิกสัญญาเงินที่จ่ายไปแล้ว เจ็ดพัน ล้านบาท

จึงซื้อเวลาด้วยการบอกว่าจะชี้แจงหลังแถลงนโยบาย
ขณะที่เรื่องการเกณฑ์ทหารแบบสมัครใจก็ยังไม่ชัดเจน
และยังคงอ้างถึงวิธีการและความจำเป็นของกองทัพ
ที่ยังคงต้องมีกำลังพลเกณฑ์ไว้
ทั้งที่คนทั่วไปรู้กันดีว่าทหารเกณฑ์ยิ่งมีมากเท่าไหร่
การหาประโยชน์ของผู้บังคับบัญชาจากคนเหล่านี้
ก็จะมีมากเป็นเงาตามตัวเช่นกัน
นี่เป็นเพียงสองปัญหาน้ำจิ้มในกองทัพเท่านั้น
เพราะในสถานการณ์จริงยังมีอะไรที่ปกปิดซ่อนเร้นอยู่อีกไม่น้อย
ขึ้นอยู่กับว่ารัฐมนตรีคนใหม่จะตามทันหรือไม่เท่านั้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน